พึ่งหลวงย้ายรัง
จากรังที่ต้นมะเดือยักษ์คำชโนธ

ที่หน้าเกาะคำชโนธ

โอ้โหนี่คือในช่วงวันแรม

เจ็ด เมื่อวันก่อนนี้ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็พากันไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
ที่เกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคาราช
อันนี้เป็นปกติช่วงใกล้วันเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
คนเยอะเขาบอกว่าคนหนาตาเป็นพิเศษกัน
คุณดูคนเยอะอยู่นะ เยอะจริง
หลายคนเข้ามาก็จะมากราบไหว้ขอพร
จากพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
และก็จะเดินทางไปต่อที่ต้นมะเดือยักษ์ด้านใน

เขาบอกว่าจริงตรงนี้เป็นเหมือนขุมทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่า

มีเสียงผู้หญิงตะโกนออกมาเป็นตัวเลขด้วยนะ

เออมันจะมืดสนิทเลย

คือเขาว่ากันว่ามีคนตะโกนตะโกนพูดพูดกันออกมาเป็นอันนั้นอันนี้อันนู้นว่ากันไป
ก็เลยทำให้เลขเหล่านั้นหมดเกลี้ยงแผง

และก็มีเรื่องแปลกคือพึ่งหลวงที่ทำรังอยู่บนต้นมะเดือสิบรังได้
มันไม่เคยทำร้ายคนนะชาวบ้านเขาว่ากันแบบนี้
มันย้ายรังค่ะคุณย้ายไปจับที่พระพุทธรูปปางห้ามพระแก่นจันทร์

ตรงพระหัสนี่เห็นไหม อ๋อใช่

ไม่เห็นมันมืดนิดนึงนะคะ
นี่คือพระพุทธรูปปางห้ามพระแก่นจันทร์ขนาดสูงใหญ่เลย
อยู่ในอิริยบทแบบยืนนะคะ
พระหัดขวาเนี่ยห้อยลงข้างลำตัว
หัดซ้ายฝ่ามือเนี่ยเสมอพระอุระก็คือหน้าอกนะคะ
ที่มือซ้ายสังเกตเมื่อกี้ที่คุณชนะบอกมีเหมือนพึ่งหลวงมาเกาะอยู่ด้านใต้
แล้วนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ตีความวิเคราะห์อะไรต่าง
แต่เขาบอกมันวิเคราะห์ไม่ค่อยชัดเจนขอแบบนี้เลยชัดเจนกว่า มันมัน บิดมอไซค์ อีกแล้ว เฮ้ยน้องใบตองมัน มันเป็นเลขแบบบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นอีกแล้ว มัน บึ้นๆอีกแล้วอะเออทำ
อย่างนั้นล่ะคะคุณ มันมันต้องแบบ แล้วทำไมมันมีแค่สองหลัก นั่นเด็ มันยังไม่หมดไงมันต้องรอก่อนไง ไม่มีใครรอแล้วค่ะคุณคะ
เขาไปกันหมดแล้วค่ะเพราะว่าแผงลอตเตอรี่เลข
อย่างนั้นมันคุณดูเว้าและเว้า
เขาว่าบื้นๆอะ ม้อยเว้า เว้าแหวกเว้าหมดแล้ว โบเลยเว้าเนี่ยคุณดูเว้า มันมวยเว้า

รอนิดนึงดิ ใช่ไหมล่ะอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ เออใช่ไหมล่ะ
ยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ติดตาม เออเอาไปดู